น้ำแข็งอาจจะไม่ใช่สายต้นไม้สักเท่าไหร่
ต้นทองอุไรคุณผู้ชมรู้จักไหม
ต้นทองอุไรเนี่ยคุณผู้ชมซื้อกันมาเท่าไหร่
เพราะว่าในเพจปฏิบัติการหมาเฝ้าบ้าน

งก่อน ต้นเท่าหัวเข่านี่นะหกพันกว่าบาท

ราคารวมประมาณสองแสนกว่าบาท
นี่ไงเพจนี้ปฏิบัติการหมาเฝ้าบ้าน
เมื่อก่อนเขาดูก่อนหน้าที่เป็นข่าวเรื่องอะไรนะ
สนามเด็กเล่น เครื่องเล่นเครื่องออกกำลังกาย อ๋อใช่
คือถ้าเพจนี้ออกมาเนี่ยแซ่บทั้งนั้น
ถึงบอกไง แล้วเนี่ยต้นทองอุไรในภาพค่ะคุณผู้ชม แคบทั้งนั้น
ถ้าเอาเป๊ะตามที่เขาบอกคือ หกพันเก้าสิบ บาท ห้าสิบ สตางค์

เนี่ย ต้นทองอุไรทั้งหมดสามสิบเจ็ดต้น
รวมแล้วเป็นเงิน สองแสนสองหมื่นห้าพันสามร้อยสี่สิบแปดบาทห้าสิบสตางค์

โครงการปรับภูมิทัศน์คลองพังงาของจังหวัดพังงาตอนปี หกห้า
พิกัดต้นทองอุไรเนี่ยอยู่ตรงหน้าศาลากลางจังหวัดเลยค่ะ
ทีนี้ผู้สื่อข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ไปตรวจสอบหน่อยซิ
ตรวจสอบต้นทองอุไรที่ราคาแบบ หกพัน กว่าบาทเนี่ยนะ
ปลูกอยู่ตรงคลองระบายน้ำริมถนนหน้าศูนย์ราชการจังหวัดพังงา

แล้วก็ตรงอนุสวรีสามพระยาสายพังงาทับปุด
ครับ คือเขามีการทำโครงการก่อสร้างแนวกันริมตลิ่ง
ปรับภูมิทัศน์ค่ะดำเนินการเสร็จสิ้นไปแล้วนะ
แล้วต้นทองอุไรที่คุณผู้ชมเห็นปลูกไว้รอบคลองระบายน้ำ
มีทางเดินรอบต้นทองอุไรขนาดเห็นไหมแต่ละต้นไม่เท่ากัน
บางต้นมันก็เตี้ยหน่อยที่พี่เบิร์ตเห็นบางต้นอะห้าสิบเซน
ต้นก็สูง สูงสองเมตรครึ่งแล้วก็อีกหลายต้นเนี่ย
ถูกย่าปกคลุมแบบมองจะไม่เห็นต้นทองอุไรแล้วอะค่ะ
พูดถึงโครงการนี้เนี่ยคุณผู้ชมเป็นโครงการของทางจังหวัดพังงา
โดยมีสำนักงานโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดพังงา
ค่ะ ดำเนินการครับในสมัยผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาคนเก่านะ

หลังจากมีภาพปรากฏข้อมูลต้นทองอุไรราคา หกพัน บาทเนี่ย
นักข่าวพยายามถามไปเลย ถามไปยังทางจังหวัดในเรื่องนี้ อา

จนเมื่อวานนี้ก็ยังไม่ได้คำตอบเป็นวันหยุดวันหยุด

ทีนี้พอพอเมื่อวานเป็นวันหยุดราชการใช่ไหม
เราก็เลยไปถามถามราคาที่ร้านต้นทองอุไรก่อนเขาไม่หยุดนี่
คุณผู้ชมเดี๋ยวพี่น้ำแข็งเนี่ยจะบอกราคาจากที่ถามหน้าร้านเลยนะ

ถ้าเกิดว่าเป็นต้นที่ซักแบบต้นเมตรหนึ่งอะพี่เบิร์ต

แต่ถ้าเกิดพี่เบิร์ตบอกว่าเฮ้ยพี่อยากได้ต้นใหญ่ๆ เอาไปปลูก สูง เออไปปลูกแบบ
ตรงเลยหน้าบ้าน ประมาณนะต้นละประมาณ เจ็ดร้อยถึงแปดร้อย บาทอันนี้คือหน้าร้าน
และไอ้ต้นละหกพันไปซื้อที่ไหนวะ

ต้นนิดเดียวนะ เออ นี่ไง ก็เลยไม่รู้ว่าเอ๊ะต้นทองอุไรที่ขายอยู่ตรงคลองระ โอ้โหตายแล้ว โอ้โห
ปลูกอยู่ตรงคลองระบายน้ำ ที่ ริมถนนหน้าศูนย์ราชการพังงาเนี่ยมัน หกพัน กว่าบาท เออ ทำไมซื้อ แพงอะ ครับ
หรือมันมีค่าอย่างอื่นด้วยนะพี่เบิร์ต
ค่าอะไรไหนอันไหนลองยกมาสัก สามสี่ ค่าดิบวกกันให้ได้หกค่า
ดูแลเหรอบำรุงรักษาเหรอ
ค่าใส่ปุ๋ย บำรุงรักษาอะไรย่าขึ้นแซงต้นทองอุไรแล้ว
อย่างนี้หรือเปล่าตอนที่ซื้อเขาต้องมีค่าขนย้ายเอามาปลูก

นี่ผมดูแบบออนไลน์คุณผู้ชม
ในช้อปปิ้ง ออนไลน์เนี่ ย บำรุงรักษา อะไรบำรุงรักษาอะไรเนี่ยหญ้าสูงไอ้หญ้าขนสูงท่วมต้นแล้ว

แพงหน่อยก็หลักร้อยคุณผู้ชมยังไม่เจอเป็นพันเลยนะ
นี่คนนี้บอกเขามีศูนย์เพาะพันธุแจกฟรีด้วย
เออทำไมทำไมหน่วยงานรับราชการบางหน่วย
ซื้อของแพงกว่าชาวบ้านเดินดินกินข้าวแกงวะ เออ
เดี๋ยว เออร้อนร้อนพักแป๊บนึงนะ เรื่องนี้ร้อนเหลือเกิน